เพื่อความปลอดภัยความมั่นใจของคุณผู้ชมในการซื้อของไหว้แบบนี้ครับ
แหล่งที่มาของเนื้อสัตว์ที่ซื้อมานั้นมาจากไหน
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของมาตรฐานด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ การสแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบแหล่งที่มาของเนื้อสัตว์ ทั้งสถานที่จำหน่าย โรงฆ่าสัตว์ และฟาร์มที่เลี้ยง เป็นหนึ่งในเทคโนโลยียุคดิจิตอลที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมปศุสัตว์นำมาใช้เพื่อยกระดับมาตร
ของไหว้ ของไหว้ตรุษจีนสำเร็จรูปอย่างหมูเป็ดไก่หรือชุดซาแซ
จำหน่ายตามท้องตลาดและห้างสรรพสินค้า
มีให้เลือกหลากหลายขนาดและหลายราคา
ของไหว้เหล่านี้ล้วนแต่มีความหมาย
ไก่หมายถึงความสง่างามยศและความขยันขันแข็ง

และหมู หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้
ชาวไทยเชื้อสายจีนจึงพิถีพิถันในการเลือกซื้อของเส้นไหว้
ซึ่งการเลือกซื้อไก่ต้มและเป็ดพะโล้ที่ดี

และเพื่อความมั่นใจว่าเนื้อสัตว์ที่เลือกซื้อปลอดภัยด้วย
สังเกตได้จากตรารับรองจากกรมประสุทธิ์

ทางกรมปศุสัตว์ก็จะติดเครื่องหมาย

เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนที่จะซื้อของข้าวของเนื้อสัตว
ในช่วงนี้นะครับก็ให้ดูตรงปศุสัตว์โอเคนะครับ

จะถูกตรวจตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ

ก็คือฟาร์มที่มีระบบการควบคุมโรคการป้องกันโรคที่ดีนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคสัตว์ติดคนนะครับ
นอกจากนี้แล้วฟาร์มนั้นเนี่ยยังจะต้องไม่ใช้สารต้องห้าม
เช่นสารเร่งเนื้อแดงหรือว่าฮอร์โมนที่ต้องห้ามต่างๆนะครับ
ต่อมาก็มาถึงกลางน้ำก็คือโรงฆ่าสัตว์
โรงฆ่าสัตว์จะต้องเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับรอง
ได้รับการจดขึ้นทะเบียนจดทะเบียนนะครับ
ว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับรองมาตรฐานเช่นเดียวกัน
การรับรองมาตรฐานก็เพื่อเพิ่มคุณภาพและยกระดับสินค้าเกษตร
กลุ่มเนื้อสัตว์ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน